วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานามนตรีได้ขึ้นชี้แจงนะครับ
หลังจากที่พักฝ่ายค้านได้ท้วงติงการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้า
ที่เข้าสู่การพิจารณาของที่ประชุมสภาผู้แทนรัศดรวาระแรก
ซึ่งวันนี้เป็นการพิจารณาในวันแรก
โดยตลอดทั้งวันของการอภิปรายร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้า
ฝ่ายค้านยังคงพุ่งเป้าโจมตี
หลังจากพบว่าเป็นร่างพรบงบประมาณรายจ่ายที่ไม่สามารถแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้

ใช้งบประมาณทุ่มให้เพียงบางกระทรวงมากเกินไป
โดยเฉพาะงบของกองทัพในสัดส่วนของกระทรวงกลาโหม
ซึ่งพบการเอื้อประโยชน์ให้กับในทุนและขัดรัฐธรรมนูล
รวมถึงไม่สามารถแก้ปัญหาความไม่สงบชายแดนใต้ได้
อีกทั้งยังนำงบประมาณส่วนนี้ไปเพิ่มในส่วนที่ไม่จำเป็นด้วย
ด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ลุกขึ้นชี้แจงหลังจากที่แถลงหลักการเมื่อช่วงเช้า
โดยบอกว่าพร้อมรับฟังทุกข้อเสนอของฝ่ายค้าน
โดยนายรัฐมนตรีระบุด้วยน้ำเสียงดุดันว่า
ปัญหาชายแดนใต้มีความละเอียดอ่อน
ยืนยันว่าไม่เคยเอาชีวิตของใครมาเสี่ยงเพื่อหาผลประโยชน์
งบประมาณมีการวางแผนมาอย่างทั่วถึง
ไม่ได้ทุ่มเทให้กับทหารเพียงกลุ่มเดียว
แล้วมันไม่เหมือนประเทศอื่นไม่เหมือนจริงอย่าไปยกตัวอย่างที่โน่นที่นี่ไม่เหมือน
นะประเทศอื่นนี้มีการยึดพื้นที่ทั้งหมด มีการลัดเข้าไปไม่ถึง การพัฒนาเข้าไปได้ ประเทศไทยเข้าได้ทุกตารางนิ้ว
เสี่ยงนิดนึงถ้าไม่มีทหารอยู่นะครับ วันนี้ก็ยังเคลื่อนไหวเป็นปกติ มันมีทั้งคนเดือดร้อนคนไม่เดือดร้อน

เพราะฉะนั้นอย่าทำให้คนสองส่วนมีปัญหาซึ่งกันและกัน

และมีปัญหาการขับเคลื่อนของรัฐบาล
เมื่อกี้มีคนพูดว่าแสวง

ผมไม่เอาชีวิตคนทุกคนมาเพื่อประโยชน์ของผมหรือของใครก็แล้วแต่

ผมรับผิดชอบเขารับผิดชอบทหาร
แล้วเจ้าเมียเขาลูกเขา

หรอกครับหรือที่ไหนก็ตามแต่
ส่วนความเคลื่อนไหวด้านนอกห้องประชุมสภานะครับ
นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
ที่ยังคงถูกคำสั่งสารรัฐธรรมนูลให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่
ได้เดินทางมาติวเข้มสอสอของพักด้วยตัวเองนะครับ
โดยปฏิเสธให้สัมภาษณ์ถึงกรณีนางศรีนวลบุญลือสสเชียงใหม่ของพรรค
โหวตสวนมติภักดิ์เรื่องพระราชกำหนด
อัตรากำลังพลและงบประมาณบางส่วนของกองทัพ
ไปเป็นของหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์